เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับนี่ก็เป็นลักษณะของรถกู้ภัยของโรงพยาบาลเหมือนกัน

บอกว่าไปเจอรถบรรทุกสิบแปดล้อคันหนึ่งรถพ่วงนะฮะแถวปราจีนบุรีนะครับที่กบินบุรี
เปิดไฟขอทางเปิดไซเรนขอทางแต่ว่ารถบรรทุกพ่วงคันนี้ไม่หลบเลยฮะ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ เห็นระยะทางแบบนี้เนี่ย ทางรถฉุกเฉินรถโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าสามกิโลเมตรกว่านะฮะ ไม่ยอมหลบนะครับบรรทุกคันนี้นะครับ ทะเบียนก็ชัดนี่ฮะเป็นทะเบียนของพ่วงตัวลูกนี่นะฮะขับอยู่ข้างหน้า ขับอยู่จนไปถึงนู่นนะฮะ ที่หน้าอบต.หนองกี่ ถึงได้แซงแล้วก็
ขึ้นไปได้ คือคนที่โพสต์คลิปบอกว่าไม่ได้เปิดไซเรนรีบไปซื้อมาม่าเด้อครับลูกพี่ หลบทางให้ผมหน่อยจะรีบเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ก็เลยคาดกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นประเด็นต่อเนื่องหรือเปล่าก่อนหน้านี้เคยมี เรื่องของรถพ่วงไม่หลบทางให้รถกู้ภัย แล้วพอค่ะ รถกู้ภัย ไปเจอกันตอนหลังเนี่ยรถบรรทุกคันนั้นเขาบอกเขาไปเห็นนั่ง
กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ อ่าอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ คนโพสต์เขาก็เหมือนกับว่าเนี่ยแหมเขาจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าผมไม่ได้ผมจะรีบไปส่งคนเจ็บจริงๆนี่ฮะกู้ภัยจุดบ้านโคกนะครับชื่อคุณณัฐพงษ์นะฮะ บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ที่แยกเอเพ็กมุ่งหน้าบ้าอ๋อ ไม่เกี่ยวแหละ นคลองมะเลามีคนเจ็บสามนะแล้วคนหนึ่งขาซ้ายผิดรูป
เขาก็ไม่กล้าเปลี่ยงฟ้าแล้วกลัวคนเจ็บในรถเนี่ยจะกระทบกระเถือนออกแรงเวี่ยงค่ะสุดท้ายเนี่ยขับตามหลังไป๓กิโลเมตรกว่าเดี๋ยวลองฟังดูนะ
ค่ะเราอยากฝากบอกเตือนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมทางยังไง
บ้างคะในตรงนี้ อ๋อถ้าเห็น สัญญาณไฟ เลนก็ช่วยหลบให้รถพยาบาลนิดนึงนะครับเพราะข้างในก็มีคนเจ็บ อาการหนักอยู่นะครับ อ่า
เดี๋ยวรอการตรวจสอบต่อไปกันแล้วกันนะฮะ
หรือว่าเจ้าของรถพ่วงคันนี้
หรือว่าคนขับรถพ่วงคันนี้เผื่อเห็นคลิปตัวเองตอนหลังนะ

ไม่เห็นจริงหรือว่าไม่ได้ยินจริงหรือยังไง